ทำไมปลามันลอยขึ้นมาแบบนี้มันจะตายหรือยังไงอ๋อฝนตกลงมาชะหน้าดินลงมาออกซิเจนหมดปลาไม่มีอากาศ
จะต้องเปิดใบพัดปั่นออกซิเจนให้ปลาแล้วคุณผู้ชมงานของเกษตรกรก็แบบนี้แหละค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นะคะฝนที่เคยตกลงมาเนี่ยจะเบาบางจะลดลงค่ะ
อาจจะทำให้พอยิ้มได้บ้างในบางพื้นที่นะคะแต่ขณะเดียวกันค่ะภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุ่มฉ่ำไปตลอดเหมือนกัน
คุณผู้ชมดูภาพจากดาวเทียมจะเห็นว่าทางด้านฟิลิปปินส์เนี่ยจะมีกลุ่มพายุเมฆฝนนั้นปกคลุมอยู่
ซึ่งแน่นอนย้ำกันนะคะว่าไม่ได้มีผลต่อไทยโดยตรงแต่จะมีผลต่อกระแสทิศทางลม
ลมที่เคยพัดขึ้นบนก็จะพัดไปทางพายุลูกดังกล่าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางตอนบนฝนจะเบาบางยังมีตกบ้างนะคะ
วันนี้ช่วงบ่ายค่ำภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครภาคเหนือก็ยังมีครึ้ม
มีปล่อยตกมาให้คลายร้อนกันอยู่บ้างนะคะ
แต่ว่าถ้าดูทิศทางลมกันให้ชัดจากโมเดลต่อไปนี้แล้วเนี่ย
คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าจากทิศทางลมที่หอบเอาความชื้นขึ้นไปทางภาคเหนือเนี่ย
ตอนนี้นะคะมันไปทางประเทศฟิลิปปินส์นะคะ
เพราะฉะนั้นส่งผลตามมาก็คือทำให้คลื่นฝั่งอันดามันเนี่ยมีคลื่นสูงมากขึ้นนะคะ
แล้วก็จะทำให้มีลมแรงมากขึ้นด้วยอะดูกันตรงนี้นะคะ
ลูกศรเส้นขาวเล็กนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
สังเกตว่ามันพัดผ่านภาคใต้นะคะผ่านอ่าวไทย
แล้วก็ไหลไปทางพายุลูกดังกล่าวไม่ค่อยขึ้นทางตอนบนสักเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ล่ะค่ะทางตอนบนฝนจะเบาบางลง
แต่เตือนไว้ก่อนนะคะปลายเดือนหรือต้นสัปดาห์หน้า
ฝนก็จะเทลงมาทางตอนบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนวันนี้ฝนจะตกพื้นที่ใดบ้างเปิดจากโมเดลนี้เลยนะคะ
เช้าเช้าแบบนี้ยังไม่เท่าไหร่อาจจะมีครึ้มบ้างแถบภาคอีสาน
จังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรมุกดาหารร้อยเอ็ดนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงภาคกลางภาคตะวันออกในบางพื้นที่
แต่สำหรับภาคใต้ดูดูแล้วโดยรวมก็จะตกค่อนข้างมากหน่อยนะคะ
ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งแถบ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะส่วนมากแล้วฝนก็จะเทลงมาในช่วงบ่ายและค่ำ
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ต้องระมัดระวังคลื่นด้วยคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
อาคารบ้านเรือนหลังคาต่างรวมถึงต้นไม้ก็พัดปลิวไหวอย่างนี้เลยค่ะ
เกิดจากพายุที่พัดถล่มลงมานะคะ
และนี่ก็คือที่บ้านประทัดบุอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
แรงลมเนี่ยพัดต้นไม้โค้นล้มระเนระนาด
แล้วก็ยังไปทับบ้านเรือนชาวบ้านเสียหายด้วย
ช่วงนี้ภาคอีสานก็ยังจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ายังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
บางพื้นที่ตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
บางแห่งเจอลมพัดแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกด้วย
ยังไงเฝ้าระมัดระวังกันแล้วก็ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างให้มั่นคงแข็งแรงค่ะ
ช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวนนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนแล้วก็มีลมพัดมา
ก็ขอเตือนประชาชนอย่าไปยืนในที่โล่งแจ้งค่ะ
โดยเฉพาะช่วงครึ้มฟ้าครึ้มฝนก่อนหรือหลังฝนตกฝนฟ้าขนอง
ถ้าไม่จำเป็นนี่นะคะก็อย่าไปยืนเลยค่ะ
อย่างเช่นเกษตรกรหรือชาวไร่ที่ต้องไปยืนกลางทุ่งกลางนาแบบนี้ก็อันตราย
รวมถึงบางคนคิดว่าฝนตกเอ๊ะไปหลบใต้ต้นไม้ได้ไหมไม่ได้นะคะ
เพราะอาจจะถูกฟ้าผ่าอย่างหญิงรายนี้ก็ได้ต้องบอกว่าโชคร้ายค่ะ
ที่ออกไปดูไร่อ้อยในช่วงเช้าแต่ถูกฟ้าผ่าลงกลางหลังเสียชีวิต
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะคะส่วนปีนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเกิดปรากฏการณ์ลานินยาประเทศในแถบเอเชียเนี่ย
จะมีฝนตกลงมาชุ่มฉ่ำฝนจะตกเร็วตกหนักตกแรงกันด้วยนะคะ
สังเกตว่าเดือนเมษายนเนี่ยแทบจะตกทุกวันเลย
แล้วก็คาดการณ์ว่าหน้าฝนก็จะเข้ามาเร็วด้วยเหมือนกัน
พร้อมรับมือให้ดีไม่ว่าจะร้อนหรือฝน
ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ตอนนี้ดิฉันไปเปิดออกซิเจนให้ปลาหน่อยดีกว่า
ดูมันไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวจะขาดทุนนะคะ
โอ้โห ทันทีเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ
อ่าสบายกันดีนะ กระป๋องละมันดีบางใด